ท่านผู้ชมครับเรื่องที่อินโดนีเซียที่มีคนติดค้าง
อยู่ในพื้นที่ภูเขาไฟที่มีแผ่นดินไหวเมื่อเช้า
เดี๋ยวเราตามให้นะครับเดี๋ยวเราจะตามให้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ
เราไปดูเรื่องของจ่าแซมกันหน่อยนะฮะ
จ่าแซมวีรบุรุษแห่งถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ไปร่วมกันทำพิธีลอยอังคารที่กลางแม่น้ำโขงนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพิธีลอยอังคาร
ได้จัดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำโขงด้านจังหวัดนครพนมนะครับ
มีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์จ้าวาดวัดพระธาตุดอยตุง
ในฐานะเจ้าคณะอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าวาด สถานปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้ว
แล้วก็นางวลีพรกุกันภรรยาของจ่าแซม
หรือว่านาวตรีสมานกุกันนะครับ อดีตหน่วยซิลนะครับ
ทีมนักดำน้ำที่สละชีพเข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะฮะ
จ่าแซมนาวาตรีสมานกุนันนะครับท่านก็ เข้าไปค้นหา
แล้วก็ช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับก่อนจะเสียชีวิตในถ้ำหลวงนะครับ
ญาติพี่น้องนะครับรวมทั้งพระโค้ชเอกนะครับแล้วก็สมเนรทีมหมูป่ารวมสิบสองรูป
แล้วก็น้องอดุลด้วยนะครับเด็กชายอดุลสามออนนะครับหรือว่าน้องดุล
ก็เดินทางมาร่วมในพิธีลอยอังคารด้วยเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี
ผู้ราชการจังหวัดนครพนมบอกว่าได้นำข้าราชการจากหลายหน่วยงานในพื้นที่
จังหวัดนครพนมมาร่วมพิธีลอยอังคารจ่าแซมพร้อมกับประชาชนในพื้นที่
ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทางกองทัพเรือก็ได้มอบหมายให้หน่วยเรือ
นำเรืออำนวยความสะดวกนำคณะไปประกอบพิธีลอยอังคาร
กลางแม่น้ำโขงท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาด้วยนะฮะ

ภรรยาของจ่าแซมบอกว่าเหตุผลที่ต้องนำอัฐิของจ่าแซม

นอกจากจะทำตามประเพณีและความเชื่อแล้ว
แม่น้ำโขงเนี่ยยังมีความสำคัญระหว่าง
ภรรยาของจ่าแซมกับจ่าแซมด้วยนะฮะ
โดยภรรยาจ๋าแซมบอกว่าจ๋าแซมชอบแม่น้ำโขงมาก
ชอบธรรมชาติที่จังหวัดนครพนม
แล้วก็เป็นจุดที่ทั้งคู่มาพบรักกันเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
พร้อมกับขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วน
ในจังหวัดนครพนมรวมทั้งประชาชนทั่วประเทศด้วย
ที่ส่งกำลังใจมาให้ให้ครอบครัวให้จ่าแซม

ที่พอรู้ข่าวว่าจะมีพิธีลอยอังคารที่นี่
ก็มาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลย

ก็ขอบคุณพี่น้อง ประชาชนแล้วก็พี่น้องชาวนครพนมที่ให้ ความต้อนรับอบอุ่นค่ะ มาทุกคนแล้วก็เป็นกันเองมากด้วยค่ะ คุณวลีพรกูนันนะฮะภรรยาของ
จ่าแซมนี่ก็เป็น สมเนร
หลังพิธีลอยอังคารแล้วพระโค้ชเอกและสมเนรทีมหมูป่า
ก็ได้เดินทางกลับไปปฏิบัติธรรมต่อที่วัดพระธาตุดอยวาว
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ คือการบวชในครั้งนี้ก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับจ่าแซมนะฮะ
วีรบุรุษที่มาช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง พระโค้ชเอกจะ บวชตลอดพรรษาเลยนะฮะ
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดที่จะศึกนะครับส่วนสมเนรทั้งสิบเอ็ดรูป
จะปฏิบัติธรรมไปจนถึงวันที่สี่สิงหาคมนะฮะก็ต้องศึกเพื่อจะไป เล่าเรียนกันต่อนะครับ